แต่บอกเลยนะคะเอ๊ะดูไปดูมาหน้าคุ้นยังไงไม่รู้
นั่นก็คือนะคะนักร้องสาวลูกทุ่งคนนี้นะคะน้องนุษย์วิลาวันค่ะ
เธอมาลุกเป็นหมอลำแล้วคุณผู้ชมนะคะ
เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าโชว์แบบโหจัดเต็มมากจริง
เวอร์ชันนี้มันจะแซ่บนัวคักอีหลีขนาดไหน

ค่ะ มีงานทุกบ้านต้องมีหมอลำบ้านใดบ่จ้างก็โพสต์เฟซว่าเพิ่นเจ้าภาพกี่ที่ใจบ่ใหญ่บ่เกิน
สิใส่เมิดอยู่บ่จ้า

เป็นหมอลำที่สวยมากคอสตูมก็สวยหน้าตาหุ่นเหินสวยหมดเสียงก็พอ
เออคือจำแทบไม่ได้เลยคุณผู้ชม
นี่คือเวทีล่าสุดนะคะที่เธอขึ้นโชว์มาแล้วเรามาให้ดูคุณผู้ชม
น้องนุษย์วิลาวันไปร่วมเป็นศิลปินรับเชิญ
ให้กับเวทีหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะก็เคยไปร่วมโชว์กับหมอลำนามวิหกมาแล้วเช่นเดียวกันค่ะ
น้องนุษย์เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าเสียงตอบรับจากพ่อยกแม่ยกเนี่ยชื่นใจจริงค่ะ
สินเนี่ยเคยทาบทามให้ไปร่วมวง

เพราะว่าช่วงกลับมามันโควงโควิดนี่แหละค่ะ
เขามีงานโชว์ต่างแล้วมีคนชักชวนไป

แล้วก็ปรากฏว่าดีมากนะคะ

เงินที่คอก็มีค่าเช่นเดียวกันค่ะพี่เห็นแล้วอิจฉาเลยลูกนะคะได้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากเลยนะคะอยากฝากเนื้อฝากตัวค่ะกับบันเทิงไทยรัฐเนี่ยแหละค่ะในฐานะนาง
มาไลฟ์ออนไลน์มาได้เด้อค่ะทักมาที่เพจเลย โอ้นะคะเป็นตาฮักจริงๆค่ะนะคะก็เป็น น้องใหม่แหละนะคะก็จริตจะกล้าอาจจะยังไม่แบบว่าแพรวๆแสงทองอะไรขนาดนั้นแต่ว่าโอ้ โหเสียงดีนี่สุดยอดนะคะนี่ ท่าเต้นก็ มาละ อืม เออ ค่ะ ใช่ นะอาจจะต้องแบบว่ารอโควิดซานิดนึงนะแล้วแบบหน้าห้างเจอคนแบบว่าข้างหน้าเวที มันได้อารมณ์อีก แบบนะ ใช่ขึ้นเวทีบ่อยๆนะเออเชื่อว่าเราคงได้อ่านข่าวน้องเขาอีกหลายรอบแน่นอน เออ ใช่นะคะเอาแววมาแล้วเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมค่ะโอ้ยแฟ